คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่หนุ่มคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะควงแขนคุณแม่แก้ว
ไปเที่ยวไกลถึงญี่ปุ่นไปสัมผัสอากาศหนาวหิมะขาว
แต่ก็ต้องเจอกับอุปสรรคก้อนใหญ่ก้อนโต
ที่งานนี้บอกเลยว่าณเดชน์กลายเป็นฮีโร่ไปเลยล่ะจ้า
สุดประทับใจครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อคู่แม่ลูกณเดชนคุกิมิยะ
แล้วก็คุณแม่แก้วสุดารัฐเดินทางไปสัมผัสอากาศหนาวที่ญี่ปุ่นนะคะ
ซึ่งก็ไม่พลาดที่จะขึ้นเขาไปเล่นกีฬาสุดเอ็กซ์ตรีมอย่างสกีบอร์ด
แล้วก็ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะสนุกสุดมันกันจนสมใจ
แต่ก็ไม่วายค่ะต้องเจอกับอุปสรรคชิ้นโตเมื่อรถที่ใช้ในการเดินทางเนี่ยด้านมาติดลมหิมะเข้า
ไม่สามารถขับต่อไปได้งานนี้ค่ะหนุ่มณเดชน์ก็ไม่รอช้ากระโดดลงไปช่วยขุดหิมะ
ปกคลุมบริเวณล้อรถทันทีนะคะพร้อมออกแรงดันให้รถขยับออกจากพื้นที่ดังกล่าว
ซึ่งคุณแม่แก้วเนี่ยก็ได้มีการโพสต์คลิปลงในอินสตาแกรมส่วนตัวถึงสองคลิปด้วยกัน
แล้วก็มีบรรดาแฟนคลับนี่แหละจ้าที่คอยติดตามหนุ่มณเดชน์เข้าไปให้กำลังใจกันเยอะแยะเลย
ก็ถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์ต้อนรับปีรกาที่มาถึงแล้วนะคะ
ใช่ค่ะดีนะที่มีกล้ามล่ำเนี่ยเลยออกแรงได้สบายหน่อย ค่ะ